คุณพูดถึงเรื่องของวัดวาอาบราม
คุณพูดถึงเรื่องของกุศโลบาย
ผมก็มีอีกหนึ่งวัดที่อยากจะนำเสนอ
และนำเสนอในช่วงใหม่ของรายการเรา

วันนี้วันพระราชสบดี
จะเป็นช่วง เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลก

ใช่ของแปลกของดีของแหวกแนวอย่างไรนะฮะ
เราตามเสาะหาค้นหากันให้เจอนะครับ
จังหวัดของคุณมีของแปลกอะไร เราจะได้ตามไปถ่ายทำ นะครับ เออนั่นสิ ค่ะ
คราวนี้พาไปที่จังหวัดเลย

นั่งหันหลังให้กับประชาชนที่ไปทำบุญเข้าวัด
กุศโลบายในการนั่งหันหลังและการในการปั้นพระพุทธรูปองค์นี้เป็นอย่างไร
ไปดูจากรายงานในช่วงของ เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลกกันเลยฮะ
ปกติแล้วพุทธศาสนิกชนจะกราบพระและทำพิธีทางศาสนาต่อหน้าพระพุทธรูป
แต่ชาวบ้านบ้านสำรานหมู่เจ็ดตำบลท่าสาราอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ทั้งคนหนุ่มสาวและคนเท่าคนแก่กลับกราบพระ

หันหลังให้ แปลกไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าแค่เดินเข้ามาในวัดโพนสว่างแห่งนี้
ก็จะเห็นวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหันหลังให้
เห็นแบบนี้ใครจะไม่แปลกใจ
ต้องถามนายกิติจำปานันกำนันตะบนท่าสารา

สร้างในชุมชนคือสร้างแล้วเนี่ย
เพราะว่า มี พระที่เจจีดังนะเข้ามาแล้วทีนี้
พระก็ไม่แก่นวัด บ้านเมืองก็ ไม่สงบ
แล้วก็มีคนล้มตายก็เลยแปลก
ผมก็เลยมาประชาคมว่าเอ๊ะทำไงว่า
คือพระเจติท่านมาท่วงกันเนาะ
จริงก็เลยมาประชาคมแล้วเอาไงกับทายกทาอะไรเนี่ย

ผมก็เลย ปรึกษากับชาวบ้านแล้วก็เลยมาไอ้หัน
เสี่ยงดูแล้วก็หันหันหน้าพระประธานไปทางทิศตะวันออก

พระประธานนั่งหันหลังนี้เป็นพระประธานปูนปั้นปางสมาธิ

ซึ่งขณะนั้นมีหลวงตาไทยมาจำพรรษาอยู่ที่วัด
ได้ร่วมกับชาวบ้านสร้างพระประธานองค์นี้

หันไปทางหน้าวัดตามปกติ

ในหมู่บ้านมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น
โดยเฉพาะคนในหมู่บ้านมีการตายบ่อยครั้ง
อย่างเช่นเช้าผัวตายบ่ายเมียตายตามก็มี
แม้แต่พระเนรมาจำพรรษาที่วัดก็อยู่ได้ไม่นาน
จนมีพระอาจารย์จากที่อื่นผ่านมาเห็น
ทักว่าการตั้งพระประธานหันไปทางทิศตะวันตก
ไม่เป็นสิริมงคลในหมู่บ้านจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ให้หันพระประธานไปทางทิศตะวันออกแทน

จากนั้นชาวบ้านจึงได้มีการหารือกัน
กระทั่งมีมติให้หันพระประธานไปทางทิศตะวันออก
ว่าแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันแทะปูนที่ฐาน
หมุนองค์พระไปทางทิศตะวันออก
กลายเป็นพระประธานหันหลังอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
และตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ในหมู่บ้านก็ดีขึ้น
คนตายน้อยลงพระเนรมาจำพรรษามากขึ้น
ถือเป็นความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านกันเลยทีเดียว
และเป็นที่มาของพระประธานหันหลังแบบนี้นี่เอง

ก็จะเข้าไปกราบไหว้ได้ทั้งจากข้างหลังและด้านหน้า
ซึ่งมีกระถางทูบเทียนดอกไม้เปลวทองให้บูชา
อีกอย่างผู้เท่าผู้แก่ก็ถือว่าการกราบไหว้พระพุทธรูปด้านหลัง
ก็ไม่ผิดเหมือนสุภาษิตที่ว่าปิดทองหลังพระ
ที่สำคัญขอแค่จิตใจสงบและนำหลักธรรมมาปฏิบัติ
ก็จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน